ยังต่อกันเรื่องอนาจารย์แบบนี้แหละค่ะ
คือเคราะห์ดีนั้นอันนี้ไม่ได้ทำกับคนแต่ทำกับเครื่องซักผ้า
อะงงคือที่สุราธานีเนี่ยปกติเขาก็มีเครื่องซักผ้าตั้งอยู่ใช่ไหมคะ
ผู้หญิงผู้ชายทุกคนเขาก็เอาเสื้อผ้าไปซักไว้ในเครื่อง
มีคนร้ายเนี่ยเดินเข้ามาดุ่มเนี่ยเครื่องแรกก็เปิดดูลื้อค้นอะปิดไป

ไม่เจอเดินมาดูเครื่องที่สองซิมีอะไรบ้างตู้นี้อะหยิบหยิบดูหรือดูเจอไหม

คือยังไงล่ะของขาดหรือว่าอะไร นึกออกไหม
คืออันนี้ก็เป็นภาพกล้องวงจรปิดนะคะที่ที่เปิดดูได้นะคะ
เขาก็เห็นว่าคนร้ายเนี่ยชัดเจนเลยล้วงหยิบชุดชั้นในใส่กางเกงด้านหลัง
โพสต์ไว้บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นในจุดตั้งเครื่องซักผ้า
หลังร้านขายของชำแห่งหนึ่งในซอยเพลินเพชรเขตเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนประมาณสองทุ่มของคืนวันจันทร์นะคะ
ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพเลยคนร้ายเนี่ยสวมหมวกกันน็อก
ใส่เสื้อยืดสีเทากางเกงยีนสีดำ
ก็เดินเข้ามาเครื่องซักผ้าแบบนี้เป็นเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญไง
ก็ตั้งให้บริการอยู่หลายคนก็เอาเสื้อผ้าไปเทหยอดเหรียญแล้วก็ซักทิ้งไว้
รอคำนวณเวลาแล้วเดี๋ยวก็ค่อยมาเอาออกไป
เขาบอกว่าเสื้อผ้าถูกขโมยไปกว่ายี่สิบตัวนะ
ที่เราเห็นในแค่ส่วนน้อยแต่จริงนับรวมแล้วถูกขโมยไปกว่ายี่สิบตัวค่ะ
ว่าที่ร้อยตรีทาตรีบอกว่าก่อนหน้านี้มีคนร้ายมาขโมยแล้วหลายครั้งในบริเวณนี้
ซึ่งร้านบริการที่ไปซักเนี่ยนะคะปกติแล้วเขาก็ติดกล้องวงจรปิดอะ
คนร้ายก็น่าจะรู้นะแต่ไม่แคร์ไง

เออไม่แคร์คือแบบก็ไม่ได้เกรงกลัวกฎหมายอะไรเลย
แล้วก็ถ้าสังเกตดูดีก็คือคนร้ายเลือกขโมยเฉพาะเสื้อผ้าผู้หญิงค่ะ

แล้วก็ถ้าดูจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะก็จะเห็นเลยว่าเขาแยกกันซักไง
ผู้ชายสักเครื่องหนึ่งผู้หญิงสักเครื่องหนึ่ง
ตู้แรกเปิดมาเลยแบบโอ้โหไม่มีอะไรน่าสนใจเลยเหมือนที่บ้านเลย
ปิด มีเหมือนกันเอาปิดดีกว่า เอาตู้นี้แปลกใหม่ที่บ้านไม่มีอะคว้ากลับบ้านไปเลยแบบ

พอถึงเวลาใช่ไหมฮะมาเอาผ้าเสร็จปุ๊บตะกร้าหายก่อน
แฟนก็เปิดดูเอ้าทำไมผ้าเหลือครึ่งครึ่งถังเหลือน้อยกว่าครึ่งถัง
ปกติคือจะเต็มตู้คือปกติซักนี่คือต้องเต็มก่อนแล้วถึงมาซัก
หายไปเหลือไว้นิดเดียวเหลือไว้แต่กางเกงขาสั้นชุดนอนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แต่พวกแจ็คเก็ตพวกเสื้อแบบที่เป็นชุดแสกชุดอะไรผ้าขนหนูเพิ่งซื้อใหม่
ผ้าขนหนูมีสองผืนมันเอาผืนใหม่ไปผืนเก่ามันทิ้งไว้
รวมชุดชุดยกทรงไปสองสามตัวด้วย คือมันพันอะมันมันมันรีบอะนะ มันคงเอาติดไปด้วยอะไรเงี้ย
เนี่ยค่ะ คือคือต้องทำยังไงเหรอหรือว่าเดี๋ยวนี้เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญต้องมีกุญแจล็อกไหม
เออยังไงอะ ไปซักผ้าใส่เครื่องไว้ก็ไม่ปลอดภัยเอาไปตากหลังบ้านก็มีคนขโมย คือเอา
ตากไว้ชั้นสองเอาก็มีคนสอยอีก ชีวิตนี้ต้องเราต้องคิดค้นเครื่องแบบว่าซักผ้าปัดอบแห้งทุกอย่างที่อยู่ในบ้านเอาแพงไปอีก เออนะครับ
ของใหม่เขาไม่ชอบไง โจรเขาชอบแบบ เอ่อ มีเรื่อง ราวผ่านมาแล้ว นะครับอ๋อชอบ แบบ มีเรื่อง ราว แล้ว เออเนาะ